ยังมีอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งสิ่งอยากจะฝากเตือนกันค่ะ
เป็นไปได้เหรอครับกับการส่งพัสดุที่ว่า
ข้างในพัสดุเป็นเจ้าตัวตัวนี้
ฟาดไอ้ว่ามันขีดๆอยู่นะ อุ้ยพี่ อุ้ยพี่ พี่สาย
คอพี่อยู่ไหน โอ้โหเป็นใคร นี่นี่ขนลุกจริงๆนะ
คุณชิสาขนลุกน้องใบตอง

น้องใบตองเขาถึงกับยืนลุกขึ้นมาเลยนะ
ฝนไม่ลุกแล้วลุกยืนเลยอะเห็นอย่างนี้วิ่งดีกว่า
ค่อยเล่าให้ฟังเผื่อใครยังไม่ได้ดูข่าวนี้
น่าแปลกใจครับเขาไปพบไปเจอกับงูจงอางที่ปรายศนีย์

ต้องมาตรวจสอบกระเป๋าผ้าใบหนึ่ง
ที่นำออกมาจากกล่องพัสดุ

เจ้าหน้าที่ของเขตเทศบาลนครขอนแก่น

คือเขาเห็นแล้วแหละว่ามีพัสดุส่งมา
แล้วไอ้กล่องพัสดุมันไม่เหมือนกับกล่องพัสดุชิ้นอื่น

แต่ไอ้กล่องนี้มันมีการเจาะรูเอาไว้รอบกล่อง
เหมือนรูระบายอากาศเหมือนรังผลไม้อะ

แล้วที่สำคัญไอ้กล่องนี้มันขยับเองได้
มันอาจจะใส่ถ่านของเล่นไว้

ปกติของสิ่งมีชีวิตมันส่งได้เหรอ?
เขามีความคิดว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะใช่งูหรือเปล่า
มันเป็นยังไงมันได้ยินเสียงด้วย เสียงยังไง

แล้วเมื่อเจ้าหน้าที่มาก็ต้องมาตรวจสอบว่าไอ้ถุงที่อยู่ข้างในกล่องพัสดุคืออะไร
โอ๊ยเอาออกมาให้ดูเลย
แล้วคนที่มาเปิดกล่องพัสดุมาเปิดถุงคือใคร
เจ้าของ คนที่เป็นคนรับ
คือปลายทางที่ส่งมาเนี่ยเหรอ?
เจ้าของคนที่เป็นเจ้าของแบบว่าปลายทางที่รับพัสดุนี้

ของของผมเองเดี๋ยวผมเปิดให้ดู

เพราะว่ามันขยับได้ด้วยแล้วมีเสียงฟ่อด้วย

นาคที่ไหนเรา งูอะไรอะงูจงอางปะเนี่ย

ยาวนะสี่เมตรมันขดอยู่ในกระเป๋า

ใครส่งมาส่งมาทำไมอะไรบอกสิ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่รับแจ้งเหตุนั่นแหละก็เล่าว่าที่ผ่านมาก็ได้รับแจ้งให้เข้าไปช่วยจับงูบ่อยครั้ง
ยิ่งช่วงหลังบริษัทขนส่งขอความช่วยเหลือเข้ามาก็ถี่เหมือนกัน
หลังจากมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ลักลอบจำหน่ายและส่งงู

ตอนแรก คิดว่าเป็นงู เลี้ยงแบบว่า ตระกูล บอลไพ ทอนที่บริษัท แล้ว ก็ได้บอกว่ามี คนส่งมา ให้ งูแบบไม่มีพิษ

แบบที่มันมีสีสวยแล้วก็แบบตัวเล็กอะไรอย่างนี้
แต่ผมไม่เล็กนะครับ

โผล่ขึ้นมาตกใจสิครับ
โหเอาเอาทุกคนต่างก็ตกใจทั้งนี้
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจับเจ้างูจงอางใส่ถุงของพัสดุ
แล้วก็เนี่ยฮะมีคนมาแสดงตัว
แล้วก็มารับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คืออย่างนี้เขาเนี่ยจะทำการจัดส่งนะฮะเจ้างูตัวนี้
ไปที่หมู่บ้านงูจงอางในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก็คือจะส่งปลายทางมาที่ขอนแก่น

พี่กู้ภัยก็มาด้วยมาร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ ครับ ไม่ได้หรอกครับสิ่งมีชีวิตไม่ได้หรอกครับทีมข่าว ของเรานะครับ แต่ จริงๆมันทำได้หรอส่ง งู มันมัน เป็นถุง ถุงบางเลยไหมพี่ ต้องเอาน้ำให้มันกินก่อนบ่
ก็ไปหาข้อมูลมา จากเลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย ค่ะ
ระบุว่าการส่งมีสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งมีพิษ
ถือเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติปรายศนีย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ
ผู้ที่ฝ่าฝืนมีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
นอกจากนี้ยังผิดพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เพราะถือว่าเป็นการทารุณสัตว์ทำให้สัตว์นั้นทุกข์ทรมาน
บาดเจ็บหรือตายมีโทษปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทจำคุกไม่เกินสองปี
พูดง่าย ส่งสัตว์ทางไปรษณีย์ ถูกต้อง คือ ไม่ได้
เข้าใจกันนะจุดนี้แล้วต่อไปก็ต้องหาวิธีส่งแบบอื่นนะคะ

บางทีมันจะมีบริษัทขนส่งที่เขาส่งสัตว์ได้เฉพาะหรือบริการเอกชน

สมมุติถ้าคุณจะเอางูจากกรุงเทพไปขอนแก่น
ก็ให้มันนั่งข้างแล้วก็ใส่เข็มขัดนิรภัย

ไม่ใช่คือมันจะมีบริษัทขนส่งสัตว์

ออกไหมเขาก็จะมีรถบริษัทขนส่ง
แต่ว่าส่งไปรษณีย์แบบนี้ห่อบับเบิ้ลดีไหมคะ เอาน้ำให้มันกินก่อนบ่